หล่อกันบ้างดีกว่าค่ะคือคุณอนันดาเอเบอริงแฮม
คนนี้บอกเลยว่าขวัญใจดิฉันมากยินดีกับเขาด้วย
ตอนนี้กำลังจะแต่งงานแล้วนะอัปเดตนิดนึงก็ละกันคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะพี่จ่อยหรือว่าพี่อนันดาของเราค่ะ

ถึงความคืบหน้าเรื่องงานแต่งที่จะเกิดขึ้นปีหน้า

เตรียมงานไปแล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เริ่มเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วว่างานแต่งงานเนี่ยจะประมาณไหน
เชิญใครมาบ้างตั้งใจจัดให้แบบว่าอบอุ่นอบอุ่น
แนวสไตล์แบบโคซี่โคซี่อยู่บ้านแบบลงตัว
และจะมาแจ้งให้พี่ได้ทราบกันอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะครับ

ขอถามเรื่องราวความหวานของทั้งคู่นิดนึงก็แล้วกัน

แต่พี่อนันดาเขาบอกว่าข้างรักผมไม่ค่อยรู้จัก

ก็ยอมรับแหละว่าผมคลั่งรักไปฟังเสียงจ้า
ตอนนี้มันก็ยังมีปรับกันไปเรื่อย
แต่หลักก็คือ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ก็คือเราเราก็รู้แล้วว่ามันจะประมาณไหน
ชวนใครอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างเคลียร์แล้ว

อยากให้มัน feel แบบ cozy หน่อย

ไม่เคยได้ยินอะ คลั่งรัก ไม่เคยได้ยินอะ

ขวัญโคซี่น่ะมันเป็นแนวใดน่ะ

บายแบบว่ามีแต่คนกันเอง

คุณผู้ชมเมื่อกี้คู่นี้เขารักหวานเตรียมแต่งงาน

แต่ตอนนี้ก็ลงรัวอยู่นะ

แต่งเมื่อไหร่ลงรูปเปิดตัวขนาดนี้

ตอนนี้ยังครับก็ขอทำงานกันก่อนครับ

ใช่ครับต่างคนต่างก็แบบอยู่ในวัยทำงาน
ครับยังไม่ได้รีบที่จะต้อง